หลายคนทวงถามนะคะว่าตอนนี้อากาศในกรุงเทพและปริมณฑลมันแย่ขนาดนี้
ฝุ่นละอองเยอะขนาดนี้ครับทางการทำอะไรอยู่นั่นสิฮะ
จะแก้ปัญหานี้ยังไงจะช่วยเหลือประชาชนได้ยังไงบ้าง
มีคนทวิตมีคนโพสต์ในโซเชียลเยอะมากดารานักแสดงนักร้อง
โพสต์กันหมดเลยว่าคนที่มีอำนาจทำอะไรอยู่
ทวงถามกันมาเยอะซึ่งเขาทำอยู่นะคะ
เจ็ดหน่วยงานค่ะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร
กรมควบคุมมลพิษสำนักสิ่งแวดล้อมกรทมสำนักอนามัย
กองบังคับการตำรวจจราจรกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
กรมอุตุนิยมวิทยาเขามีการหารือและประชุมกันแล้วนะคะ

โดยมาตรการเบื้องต้นและเร่งด่วนตอนนี้ก็คือระดมฉีดน้ำค่ะ
ระดมฉีดน้ำทั่วทุกพื้นที่เพื่อที่จะไม่ให้ฝุ่นละออง
มันมีค่าที่สูงมากเกินไปกว่านี้นะคะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ออกมาแถลงผลการประชุมนะคะว่าช่วง สองถึงสาม วันมานี้เนี่ย
กรุงเทพพบค่าฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐาน สามสิบ จุด

ก็คือเริ่มมาตั้งแต่เย็นเมื่อวานแล้วค่ะ
คือกรทมจะระดมรถดับเพลิงแล้วก็รถฉีดน้ำ
ล้างพื้นผิวถนนในพื้นที่ที่ฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐาน
เพื่อลดผลกระทบกับประชาชน
หลายคนบอกว่าแก้ปัญหาที่ปลายเหตุหรือเปล่า
ผู้ว่ายอมรับเลยว่าใช่ตอนนี้มันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุจริง
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่แก้ปัญหาทางด้านกลางเหตุหรือต้นเหตุเลยนะคะ
มีการสั่งการให้ห้าสิบเขตหมั่นล้างทำความสะอาดถนน
แล้วก็เส้นทางการก่อสร้างรถไฟฟ้าต่อเนื่องทุกช่วงเวลา

รวมถึงฉีดพ่นน้ำในอากาศเป็นประจำทุกวัน
แล้วก็บังคับใช้กฎหมายควบคุมการก่อสร้างด้วย
นายประลองดำรงไทยอธิบดีกรมควบคุมมลพิษก็บอกว่า
มันเกิดขึ้นทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วัน บางปีก็ สามร้อยหกสิบหก วัน

มันเกิดขึ้นทุกวันเพียงแต่ว่าอากาศมันระบายได้ดี

แต่ตอนนี้ที่มันเป็นอาการหนักแบบนี้เป็นเพราะอะไร
ก็เหมือนที่คุณปาเคยอธิบายไว้

มันมีอากาศเย็นจากข้างบนที่กดเอาไว้เพราะมันจมอยู่
แต่ว่าข้างในเราเนี่ยมันเป็นอากาศร้อน
มันก็พยายามจะลอยขึ้นมันก็เลยกลายเป็นฝาที่ครอบหมอกควันเหล่านี้
ไม่ให้ระบายออกไปที่อื่นมันก็เลยอัดกันอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล
แล้วก็เลยเกิดเป็นภาวะแบบนี้
แต่นายประลองบอกนะคะว่าแต่อันนี้ยังไม่เรียกว่าวิกฤตนะ
มันแย่ก็จริงแต่ยังไม่ถึงขั้นวิกฤต
เพราะถ้าวิกฤตก็คือต้องมีค่ามลพิษระดับเกินหนึ่งร้อยติดต่อกันนานสามวันค่ะ
หลายคนก็ถามว่าแล้วเราจะต้องเจอแบบนี้ไปอีกถึงเมื่อไหร่

อธิบดีกรมควบคุมมลพิษบอกเลยนะคะว่า
ปลายเดือนกุมภาพันธ์ค่ะเจอไปเลยทนไปเลย

เขาบอกแล้วว่าสองเดือนจำได้ไหมตอนแรกช่วงต้นปีเขาบอกแล้วประมาณสองเดือนที่คนไทยจะต้องเจอ
ถ้าต้องเจอไปถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ผมว่ามาตรการมันต้องเข้มข้นกว่านี้
แล้วก็ทำให้อากาศมันดีขึ้นเพิ่มมากขึ้น
แต่มันเป็นปลายเหตุหรือเปล่าแต่ต้นเหตุเรายังไม่ได้ไปควบคุม
เพราะว่าต่างประเทศเขามีการปิดใช้ลานจอดรถทุกแห่งในเมือง
เพื่อไม่ให้คนขับรถออกจากบ้าน
พอไม่มีที่จอดรถก็จะไม่ขับออกไป
พอรถไม่สตาร์ทมันก็จะไม่มีฝุ่นควันที่เกิดจากเครื่องยนต์ออกไปในอากาศ
รวมถึงเรื่องของการก่อสร้างต่างด้วยนะคะ

ถูกต้องแต่ต่างประเทศรถไฟเขาครอบคลุมไง
ถ้าบ้านเราไม่ให้ใช้รถมันก็ ถูกต้องนะครับ เรามันบางทียังไปไม่ถึง